และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่จะตัดสินอนาคตครอบครัวของคุณยายกุลจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
จะสามารถมีเงินทุนไปถ่ายถอนบ้านที่เขาอยู่ได้หรือไม่นะครับ
กับการตอบคำถามให้ถูกเพียงสี่ข้อ
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสนบาท
แต่ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
เรามาลุ้นคำตอบกันก่อนดีกว่าเนอะยายเนอะ

คำถามสำหรับเรื่องแรกที่ผมจะเฉลยนี้
ผมขอเลือกเฉลยจากเรื่องไทยรัฐทีวีครับ
รายการใดต่อไปนี้ไม่ได้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีในวันอาทิตย์

สง่าเลือกตอบตัวเลือกที่สองทีวีแชมเปียน

ก่อนนะครับ

ลุ้นว่าไม่ให้ผิดนะถึงจะได้เงินล้าน

รายการที่ไม่ได้ออกอากาศทางไทยรัฐทีวีในวันอาทิตย์
ก็คือรายการทีวีแชมเปียนครับ

ในวันเสาร์เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกานะครับ

ครอบครัวของคุณยายกุลจากจังหวัดกาญจนบุรี
รับทุนไปต่อชีวิตตอนนี้ ห้าพัน บาท
ผมจะเลือกเฉลยข้อต่อไปจากเรื่อง

ซึ่งน้องออมเลือกตอบ

ซึ่งเป็นคำตอบที่

ถ้าถูกข้อนี้ก็หนึ่งหมื่นบาทนะครับ
แล้วเราไปลุ้นว่าจะได้เงินแสนหรือเงินล้านหรือไม่
ถูก

ปีที่ปล่อยซิงเกิลเพลงจีนคือปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ

แค่ข้อเดียวอย่าเพิ่งใจเสียนะครับ
ตอนนี้เราอาจจะไม่ได้มีโอกาสลุ้นเงินล้าน
แต่ยังลุ้นเงินหมื่นและเงินแสนได้นะครับในข้อต่อไป

มาเอาใจช่วยกันแล้วลุ้นกันต่อไปเหลืออีกแค่สองข้อ
ข้อนี้นะครับจะได้เงินหมื่นและเงินแสนกลับไปหรือไม่

อำเภอเมืองกาญจนบุรีครับ
สะพานข้ามแม่น้ำแควร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของอะไร

ยายกุลเลือกตอบตัวเลือกที่สองเสรีภาพซึ่งเป็นคำตอบที่

ข้อนี้ถูกก็หนึ่งหมื่นแล้วก็ยังมีสิทธิ์ลุ้นเงินแสนกลับบ้านนะครับ

สะพานข้ามแม่น้ำแควร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นสัญลักษณ์ของสันติภาพ
เพื่อรำลึกถึงสันติภาพที่ต้องแลกด้วยชีวิตของเหล่าทหาร
เฉลยศึกฝ่ายสัมพันธมิตรนับแสนจากการสร้างสะพานและทางรถไฟสายนี้
ยายมีอยู่ในใจบ้างไหมครับตอนแรก
มันสับสนนะตอนตอนเวลาจอมันฉายออกมาน่ะ
ก็ฟังอยู่เหมือนกันแต่มันสับสน
หมายถึงว่าเคยติดตามข่าวสารเหมือนกันใช่ไหมครับ
เคยได้ยิน เลยอะ เข้าไปดูข้างในเลย
ลุ้นข้อต่อไปนะครับคุณผู้ชมเอาใจช่วยกันนะครับ
ว่าข้อนี้เขาจะสามารถคว้าเงินหมื่นกลับไปบ้านได้หรือไม่นะครับ
กับคำถามเรื่องบ้านของเราครับ
ดาราชายสามคนในโปสเตอร์ที่ติดอยู่ที่ประตูบ้านคือใคร

น้องอาร์มเลือกตอบตัวเลือกที่สาม
โป๊บธนวัฒน์ณเดชน์และเจมส์จิรายุ

เคนภูมิใครนะลูก

มีเคนภูมิมีณเดชน์แล้วก็หมากปรินครับ

สำหรับครอบครัวของคุณยายกุลจากจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ
วันนี้ได้ทุนไปต่อชีวิตนะครับ

แล้วจะทำไงกับบ้านหลังนี้ครับ
ก็ รอให้ถึง สิ้นเดือนเนี่ยก็ยังเป็นลูกผีลูกคน

เพราะเขาให้กำหนดแค่สิ้นเดือน
คุณผู้ชมผู้ใจบุญนะครับที่มีจิตศรัทธาที่อยากจะช่วยกันคนละไม้ละมือ
คิดว่าหลายคนเป็นลมหายใจให้กับครอบครัวนี้ได้
ช่วยกันต่อลมหายใจให้กับครอบครัวของคุณยายกุลนะครับ
ขออนุญาตทางทีมงานขึ้นเลขที่บัญชีด้านล่างนี้นะครับ
เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยช่วยกันคนละไม้ละมือ
หนึ่งกำลังใจก็เป็นไม้กระดานหนึ่งแผ่นก็ยังดี
ช่วยให้บ้านหลังนี้ได้อยู่รอดปลอดภัยเนอะ

หนูคือกำลังใจที่ดีที่สุดของยายรู้ไหม
เราต้องเป็นกำลังใจซึ่งกันและกัน
คิดว่าจะพยุงแล้วก็เดินไปด้วยกัน
อย่าปล่อยให้ยายเดินอยู่เพียงคนเดียวนะลูก

เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันลูก
ขอบพระคุณมากนะครับที่เห็นว่าเวทีเกมต่อชีวิตแห่งนี้ยังเป็นโอกาส
ยังเป็นทางเลือกของชีวิตครอบครัวเรา

ขอบคุณป้างาด้วยนะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากลูก
คุณผู้ชมครับครอบครัวของคุณยายกุลนะครับ
วันนี้กำลังลำบากครับบ้านคือที่พักกายพักใจ
แต่คุณยายกุลนั้นกำลังหมดทางไปจริงนะครับ
ก็เลยขอกำลังใจจากคุณผู้ชมนะครับ
ให้เป็นคนละหนึ่งกำลังใจเป็นไม้คนละแผ่นเป็นอิดคนละก้อน
เพื่อที่จะช่วยต่อลมหายใจให้กับคนในครอบครัวนี้นะครับ
ช่วยกันคนละไม้ละมือขออนุโมทนาบุญล่วงหน้านะครับ
ถ้าคุณมีวิกฤตชีวิตที่หาทางออกไม่ได้
ขอให้เราได้เป็นโอกาสในการช่วยเหลือครอบครัวของคุณ
เพียงส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาที่ เฟซบุ๊ค เกมต่อชีวิต
พบกับผมและคำถามสี่ข้อ
ลุ้นเงินรางวัลไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบห้านาที
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ในเกมต่อชีวิต

เงินห้าพันบาทนี้มีค่าสำหรับครอบครัวของเรามาก
ส่วนเรื่องหนี้ที่อยู่อาศัย
ยายต้องทำงานให้สุดลมหายใจของยาย
เพื่อมาถ่ายบ้านให้ได้
และขอขอบคุณทางรายการมากที่ให้โอกาสนี้